วินาทีต่อไปนี้นะครับเป็นวินาทีที่สำคัญที่จะตัดสินอนาคตครอบครัวของป้าวันจากกรุงเทพมหานครว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่เรามารุ้นไปพร้อมๆกันนะครับถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ยังไม่หมดเท่านั้นครับคุณผู้ชมครับเรามีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเราจากการตอบถูกในแต่ละข้อนะครับ
จะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
เช่นถ้าตอบถูกหนึ่งข้อได้รับสิทธิ์เลือกกุญแจหนึ่งดอก
ถ้าตอบถูกสี่ข้อก็ได้สิทธิ์เลือกกุญแจไปเลยสี่ดอกครับ
และกุญแจแต่ละดอกนะครับคุณผู้ชมครับจะสามารถไขแม่กุญแจที่เป็นคู่ของมันได้เท่านั้นนะครับ
ซึ่งภายในตู้โบนัสนะครับสี่ตู้จะประกอบไปด้วยเงิน หนึ่งหมื่น บาทหนึ่งตู้
บาทสองตู้และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้

ถ้าพร้อมแล้วมาฟังพร้อมกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ผมจะเลือกเฉลย ข้อแรกจากเรื่องกรุงเทพมหานครครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ เทวดาที่ปรากฏบนตราสัญลักษณ์ กรุงเทพมหานครคือเทวดาองค์ใด

ถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูก ลุ้นและ

ถูกครับ

บอกตรงแม่เองแม่ยังไม่รู้เขามาถามแม่ถูกไหมแม่บอกว่าไม่รู้เหมือนกัน
จริงแล้วเนี่ยนะครับเทวดาที่ปรากฏบนตราสัญลักษณ์กรุงเทพมหา
นครก็คือเป็นรูปพระอินทร์ทรงช้างเอลวัน
ถ้าเราได้ดูโขนของกรมศิลป์นะครับที่จะขี่ช้างก็จะมี

ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปนะครับจากเรื่องความรู้ทั่วไประดับ ชั้นประถมต้นครับไม่ต้องแม่
เวลาช่วยยายวันทำงานสนุกดีครับ หนูรักยายวันครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือกีฬาชนิดใดใช้ผู้เล่นต่อทีมนะฮะน้อยที่สุด
ตัวเลือกที่สามวอลเลย์บอลครับ

และโจทย์สำหรับเรื่องนี้ก็คือ จัดผักใส่ถุงนะฮะ
พร้อมขายจำนวนแปดถุงภายในเวลาสามนาทีครับ
ถุงที่ หก คะน้าห้าต้น กวางตุ้งสามต้น ไปวิ่งลูกวิ่งใส่เลยป้า
เร็วเร็ว ใช่แขวนลูกแขวนแขวน ตี แขวน เร็ว
ถ้าไม่เกินสามนาทีนั่นหมายถึงภารกิจนี้ทำได้นะครับ
ข้อนี้ผ่านตะวันทำได้หรือไม่ได้ครับ
ได้ครับ
นะครับจัดผักใส่ถุงพร้อมขายนะแปดถุงภายในเวลาสามนาทีนะครับ
เพราะใช้เวลาไปทั้งสิ้นนะฮะสองนาทีสามสิบแปดวินาทีครับ
ดีใจจังเลย นะจ๊ะก็ยังเหลือเวลาอีกนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ฮะ
ครอบครัวของป้าวันนะครับจากกรุงเทพมหานคร

บ้านของเรา ของ เรา

แล้วก็สงสารน้องๆว่า ทำไมเราต้องเกิดมาจนอยากให้น้องสบายสบาย
รวยหมดเลยเอา และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ตัวเลขในป้ายบอกทางบนเสื้อ คือเลขอะไร ตัวเลือกที่หนึ่งค่ะ
หกสิบห้า ซึ่งเป็นคำตอบที่

เพราะฉะนั้นนะฮะเราทำสุดความสามารถแล้ว
บอกเขาว่าให้ดูนะ ตู้นี้ อาจจะไปเป็นคำถามได้ให้ดูเอาไว้ลูก
แต่ทีนี้ป้าไม่ได้ให้เขาดูไอ้ตัวเลขไง ป้า ให้เขาดูไอ้เรือที่ที่อยู่ในเสื้อ อ๋อ
ว่ามีคนกี่คน
ดู ไม่แต่พุ่งเป้าไปถูกจุดมากเลยนะ

แล้วก็ถูกมากเลยนะเขาก็เอามาตั้งเป็นคำถามนี่นะ
พอคำถามมาป้าก็สะดุ้งเลยนะ
เอาละจ้ะเพราะฉะนั้นนะจ๊ะตอนนี้นะครอบครัวของป้าวันนะครับจากกรุงเทพมหานครได้รับทุนไปต่อชีวิต
บาทและกุญแจต่อชีวิตสองดอก

เอาละครับตอนนี้นะฮะยังมีโบนัสรออยู่ที่หลังตู้นะครับ
มีสิทธิ์เลือกกุญแจต่อชีวิตได้สองดอกด้วยกัน
กุญแจต่อชีวิตดอกที่หนึ่งเป็นใครครับ

และกุญแจดอกที่สองคือใครครับ

จีโน่จะเลือกกุญแจดอกแรกกุญแจดอกไหนครับ
อีกหนึ่งดอกผู้การเลือกลูก
ได้ครบแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับกุญแจต่อชีวิตสองดอกนะครับ
กุญแจแต่ละดอกนะครับมีเวลาไขทั้งสิ้นยี่สิบวินาที

ใช้เวลาให้คุ้มครับและขอให้โชคดีกับการขายตู้โบนัสครับ

ไม่ออกไปลูก ไม่ไปไปต่อเร็วไปต่อเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว เร็วเร็ว ออกแล้ว ไปลูก
ว่าจะได้โบนัสหลังตู้หมายเลขหนึ่งกลับไปเท่าไร
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง
ข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมครับ

ว่าจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร

โบนัสหลังตู้หมายเลขสามก็คือ

และตู้โบนัสหมายเลขสี่นะครับ

ครอบครัวของป้าวันจากกรุงเทพมหานครนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตทั้งสิ้นนะครับ
พร้อมกับข้าวสารอีกหนึ่งร้อยกิโลกรัม

พวกเราและทีมงานน้องทุกคน
ขอร่วมเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของป้านะ
ขอให้ป้าผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้ไปได้

ไม่ได้ต่อชีวิตเราเพียงคนเดียว

มีค่าต่อคนที่เรารักมากกว่า
ดูแลลมหายใจของเราให้ดีนะครับ

อย่าให้ความจนหรือความทุกข์
มาทำให้เรามองข้ามคุณค่าของลมหายใจที่เรามี

ต่อลมหายใจให้กับครอบครัวของป้าวันได้แน่นอน

ถ้าเผื่อว่าใครที่พร้อมในเรื่องของกำลังทรัพย

ในเรื่องรักษาโรคมะเร็งของคุณลุงนะครับ

ในเรื่องของอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับ

ประสานเข้ามาที่เพจรายการเราก็ได้นะครับ

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้

ที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิต
แต่ก่อนจากกันวันนี้ครับคุณผู้ชมครับ
เราไปฟังความรู้สึกของครอบครัวป้าวันว่า

วกพลังต่อชีวิตได้อย่างไรบ้าง
วันนี้เกมต่อชีวิตหมดเวลาลงแล้ว

สนับสนุนช่วงมองบวกบวกพลังต่อชีวิตโดยเครื่องดื่มกระทิงแดง
หมอบอกว่าลุงเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย
ตอนที่รู้ว่าแกเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายก็ช็อกเครียด
ฉันจะทำยังไงฉันจะอยู่ยังไงกับลูกกับหลาน
ฉันจะทำอะไรกินเพราะว่าแกก็ขับรถเมย์ไม่ได้

ทำให้ป้าอยากจะหนีปัญหาตรงนี้ไปคนเดียว

ถ้ามองย้อนไปในวันที่ลูกยังเล็กอยู่
ป้าฝึกเขาให้เขารู้จักทำมาหากิน
ป้าดีใจมากที่ได้สอนเขาไว้
เพราะในตอนนี้ป้าก็ได้เขาสองคนที่หาเงินมาจุนเจือครอบครัวเลี้ยงพ่อกับแม่
ป้าก็ไปเอาผักมาเอาปลาทูมา
มากำมาใส่ถุงเป็นรายได้เสริม
ป้าก็จะเก็บเงินก้อนนี้เป็นทุนการศึกษาของน้องผู้กันกับน้องจีโน่
เป็นค่ารักษาพยาบาลของลุง
ในวันนี้ที่ป้าได้มารายการเกมต่อชีวิต
ป้ารู้สึกดีใจมากที่ได้เงินก้อนหนึ่งไปต่อชีวิต
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในวันข้างหน้า
ป้าจะมองบวกบวกพลังใจให้ไปต่อค่ะ

มีอยู่วันหนึ่งไปรับจ้างเขายกคณะ
อยู่ๆตอนนั้นก็มือผมเนี่ยไม่รู้มันเป็นไงมันชา
แขนขาอ่อนแรง เขาก็ทำงานไม่ได้
ฉันก็ต้องดูแลต้องคอยหาเงินมาจุนเจือ
แยกแตงกวากับแตงล้าน

ทำได้หรือไม่ได้ครับ
จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร